กับทีมเยือนที่จะบุกมาเยือนในครั้งนี้ก็คือซานเฟรเช่ฮิโรชิมา
ติดตามนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโดยโปรแกรมนะครับของบุรีรัมย์นะครับในวันนี้
ที่จะต้องเจอศึกหนักเนี่ยความพร้อมของบุรีรำนะครับ
เป็นเกมนัดที่สี่อย่างที่คุณชนะบอกนะครับแพ้ไม่ได้เสมอนี่ก็ไม่ได้นะครับ
ชนะอย่างเดียวเพื่อต่ออายุนะครับลุ้นเข้ารอบอย่างน้อยเนี่ยสามเกมหลังชนะหมด
แล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นว่าที่เหลืออีกสามทีมเขาจะพลาดหรือเปล่านะครับ
ไปดูทางฝากฝั่งทีมเยือนนะครับที่เพิ่งมีสามแต้มจากการชนะบุรีรัมย์มาในเกมแรกที่พบกันนะครับ
ปั่นปวนแนวรับของบุรีรำอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็ยิงได้ถึงสองลูกนะครับ
ขอไปครับอดีตกองหน้าทีมชาติไนเจรียนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทำให้เกมนี้เนี่ย
จากนั้นนะครับมาดูกันหน่อยนะครับโปรแกรมอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนี้นะครับ